คุณผู้ชมมาดูเรื่องของโรคโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ประเทศไทยกลับมาพบว่ามีชาวเมียนมาร์
ซึ่งเป็นคนขับรถส่งสินค้าเนี่ยนำเชื้อโรคอิมพอร์ตเข้ามานะคะ
บริเวณแม่สอดจังหวัดตากก็ต้องมีการสอบสวนโรคกันแล้วค่ะ
นายชัยพฤกษ์เทียนธานรัฐในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
พร้อมด้วยฝ่ายปกครองแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดก็ต้องลงพื้นที่

หลังจากที่สอบสวนโรคผู้ใกล้ชิดสามีภรรยาชาวเมียนมาร์
ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าครั้งล่าสุด
ไปพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มเติมอีกสามคน
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จตอนนี้นะคะมีผู้ป่วยติดเชื้อรวมห้าคน
ซึ่งถูกส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลแม่สอดของตากแล้วค่ะ
นอกจากนี้ค่ะทีมสอบสวนโรคยังคง
นำตัวผู้ใกล้ชิด เก้า คนตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า
รวมกับเพื่อนบ้านอีกห้าสิบห้ารายปรากฏว่า เป็นผลลบทั้งหมด
แต่ถึงกระนั้นก็ตามค่ะยังคงต้องอยู่ในพื้นที่ควบคุมโรคของรัฐ
แล้วเป็นที่น่าสังเกตว่าหลังจากตรวจพบโรคโควิด สิบเก้า
ก็ทำให้หมู่บ้านพากันปิดเงียบเชียบเลยนะคะ
หลายคนปิดตัวอยู่ในบ้านเพราะกลัวของเรื่องของการที่จะ
อาจจะแพร่ระบาดอีกหรือเปล่านะคะ
สาธารณสุขจังหวัดตากยังคงสั่งล็อกดาวน์ชุมชนสองแห่ง
ก็คือชุมชนบ้านถุงทองแล้วก็ชุมชนมัสยิดมดีนะ
โดยมีการวางกำลังปิดทางเข้าออก หก จุดรอบหมู่บ้าน
ห้ามบุคคลเข้าออกโดยเด็ดขาดก่อนที่จะได้รับอนุญาต
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
พี่น้องชาวแม่สอดก็ยังไงก็ตามยกกาดให้สูงเท่าเดิมนะครับ